เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันบนโลกโซเชียลเหมือนกัน
มีคนมาเก็บได้เก็บได้ปุ๊บแทนที่จะตามหาเจ้าของค่ะ
ไปร้านซ่อมโทรศัพท์เลยให้ช่วยปลดล็อกเครื่องให้หน่อย
แต่หญิงสาวคนนี้ตามเจอจนเกิดเหตุการณ์ในคลิป

ปลดล็อกเอาไปใช้หน่อยเถอะ ถ้าหนูมาไม่ทันก็คือเสียแล้วใช่ไหมโทรศัพท์อะ ไม่ใช่ก็ผมเจอมาผมไม่รู้ของใคร ก็ใช่ไม่รู้ของใครคือหนูโทรเข้าหลายทีพี่ทำไม
พี่ไม่ไอเนี่ยรับสายอะ รู้ปะ ผมไม่รู้ผม เจอ
ฉีดตั้งแต่ ที่ตึกคอม เอ้ย เจอคอม โทรศัพท์พี่อะไรผมจะปลดล็อกใช้ อยู่แล้วเนี่ย

ถ้าตามไม่ทันก็คือหาย

ผมลืมไว้ไม่ลืมไปได้ไงอะ

ศัพท์ให้เครื่องละสองพันนะพี่เหนื่อยมาก

ขอโทษสักคำพี่ก็ไม่มี
นี่แหละค่ะคลิปเหตุการณ์ขณะหญิงสาวนะคะ
กำลังโตเถียงกับชายหนุ่มรายนี้

แล้วก็ซื้อขายโทรศัพท์มือถือย่านพัทยาใต้ค่ะ
ที่น้องสาวของเธอลืมเอาไว้ที่ร้านเกมชั้น
หก ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสาขาพัทยานะคะ
ก็เก็บปุ๊บไม่ได้ตามหาเจ้าของหรือว่าส่งคืน
แต่ก็นำไปปลดล็อกที่ร้านซ่อมโทรศัพท์

เจอคนนี้ก็คือเห็นพิกัด
ก็เลยนั่งมอเตอร์ไซค์ตามหาเกือบชั่วโมงนะคะ
จนเจอกับชายหญิงคู่นี้ก็เลยมีปากเสียงกัน

หญิงสาวเจ้าของโทรศัพท์อัดคลิปมาโพสต์

เขียนข้อความเล่าว่าดูคนแรงน้ำใจ

อย่าลืมอีกไม่แจ้งความก็ดีแล้ว

บอกว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ได้คืนแบบนี้
ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะ
ก็เกิดกระแสวิจารณ์ในโลกโซเชียล
หลายคนกล่าวถึงพฤติกรรมของชายในคลิปค่ะ

ว่าถ้าเจอเจ้าของเจอของหายแล้วเนี่ยไม่คืน
จะมีความผิดหรือเปล่านะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชร
ผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาก็เปิดเผย
กับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราค่ะ
บอกว่ากรณีนี้เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความ

เคยเกิดเหตุคล้ายกันนะคะ

แล้วก็นำมาขายในเขตพัทยาค่ะ
แล้วก็ผู้เสียหายตามมาจับจนจับได้เจอตัวนะคะ
ซึ่ง ท่านตำรวจบอกว่า
สำหรับผู้ที่เก็บของหายได้แล้วไม่ส่งคืนเจ้าของเนี่ย

ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบสาม
ถือว่าเอาไปโดยมีเจตนาทุจริต
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี

ถ้าใครเป็นผู้รับซื้อไว้ก็จะถือว่ามีความผิดรับของโจร
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี

หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ